คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของนวัตกรรมเรื่องของยานยนต์กันบ้างนะครับ
ทางด้านของเยอรมนีนะครับเป็นเมืองต้นแบบแห่งความปลอดภัยทางถนนนะครับ
เพราะว่ามีการพัฒนานวัตกรรมยานยนต์มาต่างมากมาย
เป็นการช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ
และกฎหมายของเยอรมนีนั้นมีการลงโทษค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ
เรียนรู้การจัดการเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนน
ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์เลยครับ
กำลังขับขี่ยานพาหนะ มีโอกาสทำให้เกิดอุบัติเหตุได้มากกว่าปกติถึง ยี่สิบสาม เท่า เราคิดว่าเราชอบนิชนันมากกว่า นิชนันไม่เคยบังคับให้เราดูมือถือขณะกำลังขับขี่ยานพาหนะเลย คลิปวิดีโอสองชิ้นนี้เป็นผลงานความคิดสร้างสรรค์จากเยาวชนไทยสองกลุ่ม
ที่กระตุ้นเตือนจิตสำนึกให้เห็นถึง
ทำให้เยาวชนไทยทั้งหกคนนี้มีโอกาสเดินทางไปเปิดประสบการณ์
และเรียนรู้วิวัฒนาการการผลิตรถยนต์ของประเทศแถบยุโรปจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
เด็กยังมีโอกาสได้ความรู้พื้นฐานการขับรถในประเทศเยอรมนี
ผู้เชี่ยวชาญของนิตยสารออโต้บิล
ผู้คร่ำวอร์ดอยู่กับการขับขี่รถยนต์ในประเทศเยอรมนีมากว่า สิบ ปี

ทดลองขับรถไปตามเส้นทางออโต้บานหรือทางด่วนที่ไม่จำกัดความเร็วค่ะ
ความรู้สึกแรกที่ได้ไปนั่งรถเนี่ยก็คือว่า
ถนนเนี่ยดีมากครับ ถนนนี่คุณภาพดีสุดๆครับ
ขนาดที่แบบว่านั่งแล้วแบบนิ่มสบายมากเลย
ส่วนสิ่งที่เห็นต่อมาเนี่ยคือเป็นระเบียบวินัยของคนที่นี่
ครับคือเขาขับรถกันตามกฎจราจรมาก
ประเทศเยอรมนีขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองต้นแบบแห่งความปลอดภัยบนท้องถนน
เป็นเพราะว่าชาวเยอรมนีมีมารยาทและวัฒนธรรมการขับขี่ที่ดี
ประกอบกับกฎหมายมีบทลงโทษรุนแรงและค่าปรับแพง
ผู้คนจึงเคร่งครัดกับการปฏิบัติตามกฎ
ตามถนนหนทางจะสังเกตเห็นกล้องวงจรปิดเป็นระยะที่ใช้ได้จริง
ใครทำผิดกฎจราจรจะถูกถ่ายภาพเป็นหลักฐานและมีใบสั่งส่งถึงบ้านค่ะ
เมื่อคนข้ามถนนรถจะหยุดทันทีถ้าไม่หยุดถือว่าผิดกฎหมาย
และการทำใบขับขี่ของที่นี่ไม่ได้ทำกันง่ายค่ะ
กว่าจะ ได้ ใบขับขี่ที่เยอรมันนะครับต้องเรียนกันเป็นเป็นปีครับ
เรียนทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติก็คือไปขับบนถนนจริง

พอได้ใบขับขี่มาแล้วเนี่ยก็ต้องพยายามรักษาไว้ให้ได้
เพราะว่าถ้าโดนยึดไปเนี่ยหลายคนอาจจะมีปัญหา
รัฐบาลเยอรมนียังให้ความสำคัญกับคนขับรถสาธารณะอีกด้วย
บริเวณนี้ค่ะเป็นจุดพักรถสาธารณะนะคะ
ที่รถสาธารณะทุกคันเมื่อขับอยู่บนท้องถนน
เป็นเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็จะมาพักรถกันที่บริเวณนี้ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน และถือว่าเป็นกฎสำคัญของประเทศเยอรมนีค่ะ
เมื่อขับรถสาธารณะเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง

แต่ถ้าขับยาวไปจนถึงสี่ชั่วโมงครึ่ง
สามารถพักได้ สี่สิบห้า นาทีค่ะ
การนำเยาวชนไทยที่ชนะการประกวด
มาเปิดโลกกระทัดเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน

หวังว่าจะช่วยรณรงค์ให้เยาวชนมีจิตสำนึกที่ดี
ในการขับขี่รถยนต์ให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น
และมีส่วนในการลดอัตราการเสียชีวิต
จากอุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทย
ที่สูงเป็นอันดับสองของโลกรองจากประเทศลิเบีย